คุณผู้ชมครับ ตามความคืบหน้าเหตุอุกอาจแล้วก็เศร้าสลดที่เกิดขึ้นตั้งแต่เช้าวันเสาร์ที่ผ่านมา
ท่านคงตามกันมาสองวันแล้ว ใช่ค่ะ

ก็เช้าวันเสาร์นะครับช่วงที่อยู่แถวถนนย่านคลองเตยเนี่ยนะฮะริมฟุตบาทเนี่ย
เดินกันมาแล้วก็มีคนร้ายบุกมา
นี่คนหนึ่งที่ยิงเข้าไปกระสุนนัดแรกเนี่ยมันไม่โดนใคร
แต่มันพุ่งไปโดนครูเจี๊ยบเข้ากลางหน้าผากเสียชีวิต
แล้วมันก็จ่อยิง เด็กคนหนึ่งจนบาดเจ็บสาหัส
ก่อนจะไปขึ้นจักรยานยนต์หลบหนีไป
คือจังหวัดตรงนี้ ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าความจริงถูกยิงไปนัดหนึ่ง
มันจะขึ้นรถเนี่ยเพื่อนมันตะโกนบอกไปยิงมันให้ตาย
บอกให้ซ้ำให้ตายแล้วก็วิ่งกลับมายิงจริงจนแบบ เขาล้มลงไปกองกับพื้นนะคะ
เอาเป็นว่าจนถึงวันนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้นะฮะ
ความคืบหน้าทางคดีเดี๋ยวตามให้
แต่แน่นอนว่าในมุมหนึ่งที่เศร้าสลดเหลือเกินก็คือครูเจี๊ยบนะครับ
ชื่อจริงของคุณครูก็คือนางสาวศิรดาสินประเสริฐวัยสี่สิบห้าปี
คุณครูเป็นครูสอนคอมพิวเตอร์โรงเรียนพระหารุทัยคอนแวน
เช้าวันนั้นวันเสาร์นะ คุณครูจะไปสอนพิเศษให้กับลูกศิษย์ที่โรงเรียน
ปกติก็จะแวะซื้อของแถวนี้เป็นประจำแล้วจะมากดเงินด้วยนะฮะ
โดนกระสุนของไอ้คนร้ายที่มันบุกมายิงเด็กนักศึกษาอุเทรนถวาย
แล้วนัดแรกไม่โดนเนี่ยกระสุนเข้าหน้าผากเสียชีวิตนะครับ
และเป็นเรื่องน่าเศร้ามากเพราะคุณครูเนี่ย
เป็นคนสุพรรณบุรีนะ ค่ะ
คุณพ่ออายุเจ็ดสิบห้าคุณแม่อายุเจ็ดสิบคุณครูคือเสาหลักของครอบครัว
เพราะมีพี่น้องอยู่สามคนครูเจี๊ยบเป็นคนกลาง
พี่ชายเสียชีวิตไปแล้ว น้องสาว ติดต่อไม่ได้หายไปไหนไม่รู้
มีหลานสองคนคือลูกของพี่ชายกับน้องสาว
เจี๊ยบต้องดูแลทั้งพ่อแม่และหลานสองคน
แล้ววันนี้ต้องมาเสียชีวิตไป เพราะเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าโอ้โห
นี่คุณแม่นะฮะยังทำใจไม่ได้ มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มันคุยกันมาไม่รู้กี่สิบปีนะฮะ
ถ้ามันจะเป็นเรื่องของคู่อริต่างสถาบันแล้วก็มันมันไล่ยิงกันอย่างนี้จริงนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ สิทธิ์เก่าที่เคยเรียนกับครูเจี๊ยบ
มาร่วมแสดงความอาลัยที่โรงเรียนนะฮะ นี่คือน้อง สุพัชชานะฮะ
ไปที่จุดเกิดเหตุด้วยปัจจุบันอายุยี่สิบปี
น้องสุพัชชาเป็นลูกศิษย์ของครูเจี๊ยบ ที่โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์
ช่อกุหลาบสีขาวไปวางในจุดที่ครูเจี๊ยบถูกยิงเสียชีวิต
เพื่อแสดงความอาลัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
น้องสุพัชชาบอกว่า เคยเรียน กับครูเจี๊ยบตั้งแต่ชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม
เจี๊ยบเป็นครูที่ใจดีมากสอนคอมพิวเตอร์ เอาใจใส่เด็กนักเรียนทุกคน
น้องบอกน้องรับไม่ได้จริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พฤติกรรมของการก่อเหตุเนี่ยมันคือเรื่องของเด็กที่มีปัญหากันเอง
แล้วทำไมต้องมาเดือดร้อนคนอื่น ผลมาตกอยู่ที่คนอื่น
ตอนนี้สังคมเนี่ยสาบแช่งคนที่ยิงครูเจี๊ยบ
และอยากให้เวรกรรมเนี่ยมันตามทันคนที่ทำครู

ครูก็จะดุเวลาที่ทำงานไม่เสร็จหรืออะไรค่ะ

ถึงยังไงแล้วเขาก็พยายามช่วยสอนช่วยดันนักเรียนที่ยังทำงานไม่เสร็จค่ะ
ตอนแรกหนูคิดว่าอาจารย์เขาไม่เป็นอะไรมาก
คิดว่าอาจารย์หลบทันหรือว่าวิ่งหนีไป
แต่ไม่คิดว่าอาจารย์จะไปเสียที่โรงพยาบาลอีก

การที่เขาคิดว่าเขาทะเลาะกัน
หรือการที่เขาคิดว่าเขามีปัญหากัน
ทำไมเขาต้องมาทำให้ประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องมันต้องเดือดร้อนด้วย
ทั้งที่อาจารย์หนูไม่เคยทำอะไรเลย
วันนี้ยังมีลูกศิษย์ของครูเจี๊ยบนะฮะ
หรือว่าผู้ปกครองของเด็กนะครับที่รู้ข่าว
มาร่วมแสดงความอาลัยแสดงความเสียใจ
ช่อดอกไม้นำดอกไม้ไปวางอาลัย

น้องนักเรียนหญิงชั้นมสองคนหนึ่งนำดอกไม้มาวาง
เพื่อแสดงความอาลัยต่อการสูญเสียคุณครูเจี๊ยบนะครับ
แล้วก็บอกว่าเมื่อวันอังคารที่แล้วนะฮะ
ยังเพิ่งเรียนกับครูเจี๊ยบอยู่เลย
วันเสาร์ครูเจี๊ยบมาจากไปซะแล้ว
เจี๊ยบเป็นครูที่ดีมากสอนดีมาก
มีปัญหาอะไรปรึกษาครูเจี๊ยบได้ตลอด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนตัวคิดว่า
ไม่ควรจะมาเสียครูดีไปจากเหตุการณ์แบบนี้
แล้วก็หวาดกลัวมากว่ามันจะมีเหตุการณ์ซ้ำรอยเกิดขึ้นอีก
แนะนำค่ะมีปัญหาก็สามารถปรึกษาครูเขาได้
ความรักที่เรามีต่อครูเนี่ยมากน้อยแค่ไหน ก็ก็

ก็คือคุณครูคนหนึ่งที่ดีคนหนึ่งเลยค่ะ
ที่แบบว่า สอนดีแล้วก็น่ารักมากสำหรับเด็กนักเรียนเสียดายค่ะ
แบบว่าครูดีไม่แบบ ไม่ควรที่จะมาเสียไปเพราะว่าอะไรแบบนี้ค่ะ

ทำไมเราต้องมาเสียคุณครูดีไปกับเหตุการณ์แบบนี้
น้องอายุเท่านี้เองนะน้องคิดได้นะคะ
เด็กที่มันแบบ ไล่ เอาคืนกันอะไรกันเนี่ยโอ้โห
คุณผู้ชมครับมีผู้ปกครองของ เด็กนักเรียนในโรงเรียนนะฮะ
ที่วันนี้มาแสดงความอาลัยเหมือนกันก็บอกกับตินะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าส่วนตัวเนี่ยเสียใจแล้วก็สงสารครูเจี๊ยบมาก
พอลูกสาวรู้ข่าวเนี่ยตกใจแล้วก็ยังทำใจไม่ได้
ลูกสาวเป็นลูกศิษย์ของคุณครู อยากฝากไปถึงคนที่ก่อเหตุ
หรือว่าจะเป็นเด็ก อาชีวะเด็กช่างกล ที่มีลักษณะพฤติกรรมแบบนี้ขอให้เลิกเถอะ
กลับมาตั้งใจเรียนดีกว่า
ส่วนบรรยากาศที่โรงเรียนของคุณครูเจี๊ยบในวันนี้นะครับ
โรงเรียนพระหารุทัยคอนแวน
วันนี้มีการจัดกิจกรรมแสดงความอาลัยให้กับครูเจี๊ยบ
ก็มีคุณครูมีผู้บริหารของโรงเรียน มีเด็กนักเรียน นั่งสมาธิ เพื่อไว้อาลัย
แล้วทางโรงเรียนก็ทำคลิปเพื่อแสดงความอาลัยกับครูเจี๊ยบออกมาด้วย
กาสร อีกกุญชร อันปลดปรง โททน เสน่งคง
สำคัญหมายในกายมี นรชาติติวังวาย
มลายสิ้น ทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี
ประดับไว้ ในโลกา
จุดเกิดเหตุก็เป็นทางเท้าที่ถนน
สุนทรโกสานะครับเขตคลองเตยกรุงเทพนะครับ ใกล้ๆกับโรงเรียนของคุณครู
ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์นะครับ อาจารย์ชนัสสิการมณีอินมณีอินนะครับ
บอกว่าครูเจี๊ยบอยู่ที่โรงเรียนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะฮะ สอนที่นี่มา ยี่สิบเจ็ด ปี
ทำหน้าที่คุณครูด้วยความเข้มแข็งรักเด็กนักเรียนมากให้ความช่วยเหลือเพื่อนครู
ให้คำปรึกษาผู้ปกครองทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเป็นคนดีมาก
เหตุการณ์นี้เป็นสิ่งไม่คาดคิดเป็นการสูญเสีย แล้วก็เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของโรงเรียนด้วย
ส่วนมาตรการรักษาความปลอดภัยนะครับ ก่อนหน้านี้มีการคัดกรองกันอย่างเข้มงวดอยู่แล้ว
ในพื้นที่โรงเรียนนักเรียนไม่สามารถออกไปไหนได้คนที่จะเข้ามาเนี่ยมาได้แค่ประตู
ด้านหน้าประตูเดียวเท่านั้นเข้ามาข้างในไม่ได้ด้วยความปลอดภัยรอบโรงเรียน
ตำรวจสอนอท่าเรือแล้วก็สอนอทุ่งมหาเมฆที่ดูแลพื้นที่กินพื้นที่อยู่สองสอนอ
ส่งกำลังมาช่วยดูแลความปลอดภัยในโรงเรียนให้แล้ว ที่เหลือคือเรื่องการเยียวยาจิตใจของนักเรียน
แล้วก็ครูในโรงเรียน ที่ตอนนี้ทุกคนยังเศร้าสลดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ลองย้อนไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช้าวันเสาร์ สิบเอ็ด พฤศจิกายนตอนเช้านะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องวงจรปิดนั่นแหละ
คือกลุ่มนักเรียนอุเทนนะคะเขาก็เดินอยู่ตามปกติ
เขาก็เดินเดินผ่านเดินอยู่ริมถนนตามปกติเลย
ซึ่งคนก็ใช้ชีวิตกันตามปกติอะค่ะจนกระทั่งอยู่อยู่เนี่ยค่ะ
คนร้ายสวมแจ็คเก็ตนะสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
แก๊งอุเทนเขาก็วิ่งหนีแหละพยายามวิ่งหนีนี่
หอดโดนยิงมันจะวิ่งเข้าไปยิงซ้ำ

วิ่งกลับไปแล้วจะหนีแล้วเพื่อนบอกมึงกลับไปซ้ำ
ก็กลับไปซ้ำเขาขนาดเขานั่งแน่นิ่งไปแล้ว
สุดท้ายเขาล้มลงไปกองกับพื้น
ถึงได้วิ่งขึ้นไปซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วหนีไป
ขณะที่คนแถวนั้นก็บอกโทรเรียกตำรวจโทรเรียกรถพยาบาล

เลี้ยวซ้ายเข้าถนนพระรามสี่แล้วหนีหายไปเลย
อย่างที่บอกจะตามจากป้ายทะเบียนก็ไม่ได้เพราะตำรวจไปตรวจสอบแล้ว
เป็นป้ายทะเบียนปลอมเป็นการสวมทะเบียนตบตาเจ้าหน้าที่
โอ้โห นี่แสดงว่าเตรียมตัวมาก่อเหตุนะ
คือตำรวจถึงขั้นบอกว่าไอ้พวกนี้มันมีทักษะทักษะในการทำเรื่องเร็วอะ
หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าป้ายทะเบียนก็ปลอม
พบตรบอกนี่มันคือพวกแบบแก๊งองค์กรอาทยากรเล็กเลยอะ
ถ้าผอบตรใช้คำนี้ข้อหาต้องหนักแล้วนะคะถ้าจับได้อะ
คือหลังจากเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่ทุกคนคือกรูไปช่วยเหลือครูเจี๊ยบก่อนเลยนะคะ
ปั๊มหัวใจแล้วก็รีบนำตัวครูเจี๊ยบส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนที่สุด
เพราะครูเจี๊ยบคือคนแรกที่ล้มลงไปกับพื้นหลังจากกระสุนนัดแรก
ลั่นออกมาจากปืนนะคะ แต่สุดท้ายครูเจี๊ยบเสียชีวิตนะคะ
ส่วนหยอดนี่อาการหนักเหมือนกันเพราะว่าโดนจ่อยิงซ้ำตั้งหลายนัดนะคะ
เข้าที่คอเข้าที่ตัวเข้าที่ขายังอยู่โรงพยาบาลจุลาลงกรอยู่เลยนะคะ
ตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงตอนนี้สามวันเต็มแล้ว

แต่จนบัดนี้ยังไม่มีหมายจับออกมานะคะตำรวจก็ยังติดตามตัวคนร้ายไม่ได้ ครับ
สนทุ่งมหาเมฆบอกว่า เร็วๆนี้จะมีข่าวดี
จะจับทั้งสองคนได้อย่างแน่นอน
เรื่องต้นกลุ่มคนเจ็บเป็นนักเรียนชั้นปีหนึ่งกับปีสอง

ตำรวจก็เลยพุ่งเป้าไปที่เรื่องของสถาบัน
แปลว่าถ้ามันไปเจอแก๊งที่ไม่ใช่สถาบันของตัวเองเมื่อไหร่
มันก่อเหตุแน่ ตำรวจมองแบบนั้นนะคะ
วันนี้ตัวแทนสโมสรนักศึกษาอุเทรนถวาย
แล้วก็นางสาวพรพิมลแม่ของนายหยอดคนเจ็บ
ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
ยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ตัวแทนนักศึกษาบอกว่าก่อนเกิดเหตุ

หยอยก็เลยต้องเปลี่ยนรถตรงจุดเกิดเหตุ

เหตุการณ์นี้มันก็เกิดขึ้น

และตอนนี้ก็ยังไม่รู้ด้วยผู้ก่อเหตุเป็นใคร
ตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยปิดเรียนไปสามวันนะคะ
ก็ให้นักศึกษาเรียนออนไลน์กันไปก่อน
แม่ของนายหยอดนะคะก็บอกเหมือนกันว่าลูกแม่เนี่ย
อาการบาดเจ็บลูกแม่ตอนนี้ก็ยังน่าเป็นห่วง

เรื่องต้นคุณหมอผ่าตัดไปสามรอบแล้ว

ส่วนกระสุนที่อยู่ในช่วงขาเนี่ยกระสุนฝังยังไม่สามารถผ่าตัดได้
แม่บอก แม่กล้าพูดเรื่องนี้แม่กล้าพูดว่าลูกแม่เป็นคนดี
ลูกแม่ไม่เคยมีเรื่องกับใครลูกแม่สอบเข้าเรียนที่นี่ได้
ลูกแม่ได้ทุน แม่ขอร้องตำรวจจับตัวคนร้ายมาลงโทษให้แม่ที
ทางด้านผบตรนะคะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมรับไม่ได้

โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครสมุทรปราการแล้วก็นนทบุรี

ว่าต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาด

ถ้ามีผู้บังคับการจังหวัดต้องรับผิดชอบด้วยค่ะ
คือวันนี้ผมได้ฟังพบตรที่ให้สัมภาษณ์ไว้นะ
พบตรบอกว่าลักษณะแบบนี้มันคือแก๊งอาทยากรเล็กเลย
เพราะมันมีปืนมันมีการเตรียมการก่อเหตุ
แล้วก็ก่อเหตุแบบโอ้โหประปรายเลยอะ
แล้วพื้นที่ที่เกิดบ่อยก็แน่นอนคือกรุงเทพ
สมุทรปราการปริมณฑลซึ่งฆ่าโทษตำรวจในพื้นที่ว่าต้องไม่เกิดอีก

ทุกผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้มีภาพของนักศึกษาอุเทรนถวาย
หยอดคนเจ็บเนี่ยที่เจ็บสาหัสเนี่ยเขาเรียนอยู่ปีหนึ่งอายุสิบเก้าปีนะครับ ค่ะ
คือมันแน่นอนว่าคนเนี่ยพุ่งเป้าไปที่

สถาบันแบบที่ว่าคู่อลิเนี่ยพอเห็นแล้วแบบยิงไม่เลือก
เห็นเขาอยู่ริมฟุตปาดลงจากรถเมย์มาเพื่อเปลี่ยนคันเนี่ยแล้วยิงเลยเนี่ย
ทางอุเทรนถวายวันนี้เขาไปกับคุณแม่ของหยอด
เพราะแม่บอกต้องการขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายด้วย
นะฮะเนื่องจากลูกชายเนี่ยไม่ได้เป็นคู่อริ
ฝั่งนั้นจะเป็นต่างสถาบันจะเป็นถ้าตามข่าวที่ว่าเขาไอ้นี่กับอุเทนกับประทุมวัน

แต่ลูกชายแม่เนี่ยเรียนดีได้ทุน
จะไปทำกิจกรรมเรื่องรับปริญญาของรุ่นพี่ ใช่
ถ้าเกิดจะบอกว่าเป็น คู่อลิยิงกันแม่บอกขอความเป็นธรรมให้ลูกชายแม่หน่อย

ลูกแม่เพิ่งเข้ามาปีหนึ่งเองจะไปอลิกับใครก่อน
แล้วที่ พี่นักศึกษาอุเทรนถวายที่เข้ามากับคุณแม่มาร้องขอความเป็นธรรมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยเนี่ย

คือเขากลัวว่าเดี๋ยวเขาเนี่ย

เพราะตอนนี้อุเทรนถวายเนี่ยกำลังมีกรณีที่ต้องออกจากพื้นที่
ย่านจุฬาใช่ไหมแล้วเขาก็ไปยื่นขอความเป็นธรรมไว้ว่าเขายังไม่อยากย้ายอะไรไง
แล้วพอมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วถ้าเกิดมันพุ่งไปที่คู่อลิคู่อลิคู่อลิ

เขาก็เลยต้องมายื่นขอความเป็นธรรม อันนี้ในมุมของเขานะ ค่ะ
ที่เหลือต้องรอการสืบสวนสอบสวนกันต่อไป
ท่านผู้ชมครับวันนี้ตินะฮะได้ลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุ
เพื่อไปดูร่องรอยต่างเกี่ยวกับเรื่องของคนก่อเหตุเพิ่มเติมนะครับ
แล้วนี่คือคุณธรรมรงค์นะฮะเป็นพ่อค้าที่อยู่ในจุดทางเท้าแถวที่เกิดเหตุนะครับ
คุณธรรมรงค์เนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มของนักศึกษาที่ถูกยิง
ก็คือกลุ่มคนเจ็บอะ จะเอาจักรยานยนต์เนี่ยมาจอดอยู่แถวนี้
แล้วนั่งกินข้าวกันแล้วนั่งคุยกันที่ร้านค้าแถวนี้
ไม่เคยมีท่าทีก้าวร้าวอะไรไม่เคยมีปัญหากับใคร
นี่เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกที่เกิดขึ้นก็คือเด็กนักศึกษาที่มาเจอกันเนี่ย
แล้วก็ถูกยิง คุณแม่น้องหยอดก็บอกกับผม
บอกลูกชายจะขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านเวลาไปเรียน
แล้วก็จะมาเจอกับพี่เพื่อนแล้วถึงจะนั่งรถเมย์ไปโรงเรียนด้วยกัน
ไปสถาบันอุเทรนถวายด้วยกัน
แม่ค้าขายสลากที่อยู่ย่านนั้นนะฮะ
ก็บอกกับตินะครับบอกที่ผ่านมากลุ่มเด็กช่าง
อันนี้คุณคุณยายสุวรรณานะครับ
กลุ่มเด็กช่างเนี่ยเขาจะมีกันสักประมาณยี่สิบคนเนี่ย
มารวมตัวกันแถวนี้ช่วงเช้า

แล้วจะมีสองคนเนี่ยยืนยืนดูรัดเราอยู่ปากซอย ค่ะ
เพื่อคอยดูว่ารถเมย์เนี่ยจะมาตอนไหน
พอรถเมย์มาปุ๊บจะส่งสัญญาณให้เพื่อนที่อยู่ในซอย
เดินออกมาแล้วรวมกลุ่มกันขึ้นรถเมย์เพื่อไปเรียน
ไม่เคยเจอปัญหาเรื่องมีคู่อลิมาทำร้ายอะไร
หรือเขาไม่เคยไปเกรกมะเรกเกเลอะไรใส่ชาวบ้าน
แต่ว่าตอนนี้คนที่อยู่ในพื้นที่บอกกังวลเรื่องความปลอดภัยมาก
ตอนนี้นี่คุณยายบอกระแวงไปหมดเลย
เห็นเด็กช่างเดินผ่านเมื่อไหร่ตอนนี้ระแวงเลย
เขามีมารวมกลุ่มกันตรงบริเวณนี้แถวนี้
ไม่รวมรวมในซอยซอยที่อยู่หลังมีต้นไม้นั่นน่ะ
รวมกลุ่มนั่นน่ะเออนั่นน่ะ
เพราะแม่เวลานอนอยู่ข้างในใช่ไหม
ต้องออกมาออกมาต้องเดินผ่านยังกลัวเลย
กลัวเดี๋ยวก็ตีกันทีแม่ตายเลยล้ม เอาเขากลุ่มเดียวกันแม่จะไปกลัวเขาตีกันทำไมนะ
ก็กลุ่มอื่นยังไม่มีแต่กลัวเดี๋ยวกลุ่มอื่นเข้ามาปะทะไง
ช่วงเวลาที่น้องเขามารวมกันตำรวจเขามาดูแล ไม่มีเลยไม่
วันนี้ทีมข่าวของเราก็สำรวจพื้นที่
รัศมีสิบกิโลเมตรรอบจุดเกิดเหตุนะครับ
พบว่ามีสถานศึกษาอยู่หลายแห่ง
ระดับโรงเรียนก็จะมีโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวน

แล้วก็เนี่ยจะมากดเงินมาซื้อของ
ก่อนไปสอนพิเศษลูกศิษย์เช้าวันเสาร์
มีโรงเรียนนนทรีวิทยาห่างจากจุดเกิดเหตุ กิโลเมตรกว่า
มีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีรัชมงคลกรุงเทพห่างจากจุดเกิดเหตุ สามจุดแปด กิโลเมตร
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีรัชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทรนถวายห่างจากจุดเกิดเหตุห้ากิโลเมตร
แล้วก็สถาบันเทคโนโลยีปฐุมวันห่างจากจุดเกิดเหตุ เจ็ดกิโลเมตรกว่านี่นะฮะ
แต่ความจริงแล้วก็แม่ คนก็บอกว่าทั้งปืนทั้งเรื่องสถาบันอะไรต่างเนี่ยไม่จบไม่สิ้นสักทีนะพวกเด็กพวกนี้นะ
คือมันอยู่มาไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่นแล้วค่ะแล้วไม่รู้ว่าปัญหานี้จะไปจบที่ตรงไหนด้วย
และไม่รู้ว่ามันต้องจบอีกกี่ชีวิตถึงจะแก้ปัญหานี้ได้
ถึงแม้จะผ่านมาสามวันแล้วคุณผู้ชมแต่ แม่เขาเลี้ยงลูกเขามา แม่เขาเลี้ยงครูเจี๊ยบมาตั้งกี่ปีอะ
เวลาสามวันไม่เพียงพอสำหรับใจแม่เลยนะคะ
ครอบครัวครูเจี๊ยบทุกวันนี้เนี่ยใจเขาแตกสลายไปตั้งแต่วันที่มันเกิดเหตุการณ์วันเสาร์วันนั้นแล้วอะค่ะ

ไปที่วัดพระแม่ประจักษ์แห่งภูเขาคาแมวนะคะที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ที่นี่เป็นสถานที่จัดพิธีศพของครูเจี๊ยบวันที่สองแล้วค่ะ
ก็มีครอบครัวมีชาวบ้านมีซิสเตอร์มีบาทหลวงแล้วก็ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี
มาร่วมพิธีสวดขอพรพระเจ้า ในความเชื่อของคุณครูเจี๊ยบนะคะ
แล้วก็เป็นการขอพรตามหลักศาสนาคริสต์
คืนนี้แฟนครูเจี๊ยบไม่ได้มาร่วมงานด้วยเพราะว่าติดธุระค่ะ
คุณแม่มณีนะคะคุณแม่ครูเจี๊ยบในวัยเจ็ดสิบปีเนี่ยก็บอกปกติ ทุกวันนะช่วงค่ำ ครับ
แม่จะคุยกับลูกสาวเพราะเขาอยู่คนละที่ใช่ไหม

เมื่อวานเนี่ย แม่ก็รอนะแม่ก็รอรอรอเอ๊ะค่ำแล้วทำไมเจี๊ยบไม่โทรหาแม่

วันเสาร์แม่ก็รอจะคุยโทรศัพท์กับเจี๊ยบเจี๊ยบไม่โทรหาแม่เลยแม่ก็แปลกใจ
จนกระทั่งอ๋อขออภัยค่ะไม่ใช่วันเสาร์ค่ะพี่อุ๋ยเมื่อวานนั่นแหละค่ะ

ใช่แม่ก็รอ แล้วนั่งรออยู่สักพักอะ แม่ถึงได้สติขึ้นมาว่า ลูกแม่ไม่อยู่แล้วนี่นะ
คุณแม่ทราบข่าวแล้วแต่ว่าคุณแม่เหมือนกับยัง
คือมันมันเป็นสิ่งที่ทำทุกวันทุกวันทุกวันนะคะคือมันไม่มีใครตั้งตัวได้ค่ะแม่ก็ยังคงรออยู่ว่าเออเดี๋ยวช่วงค่ำเจี๊ยบจะโทรมา
มันเหมือนแบบอยากให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นความฝันอย่างนั้น

ใช่แม่บอกแม่เพิ่งได้สติรู้ว่าลูกจากไปยังไม่มีวันกลับแล้ว
แม่ก็พยายามบอกว่าเออเจี๊ยบมาเข้าฝันแม่ได้ไหมมาหาแม่ได้ไหมแม่อยากเจอ
แต่สุดท้ายก็ไม่เจอนะคะถามว่าสภาพจิตใจคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
บอกก็ดีขึ้นมาหน่อยนึงแหละก็ได้กำลังใจจากชาวสุพรรณเนาะ
แล้วก็ที่คุณท็อปวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
บอกว่าคนสุพรรณต้องไม่ตายฟรีแม่ก็รู้สึกชื้นใจขึ้นมาหน่อย
มั่นใจว่าตำรวจจะต้องจับตัวคนที่ทำลูกแม่มาได้อย่างแน่นอน
สำหรับคนที่ทำให้ลูกแม่ตาย ถ้าจำได้ วันที่เกิดเหตุเนี่ย
ครั้งแรกแม่ให้สัมภาษณ์บอกว่าแม่ว่ามันไม่เกี่ยวกับสถาบันหรอก
มันเป็นที่นิสัยแต่แม่ใช้คำที่แรงกว่าคำว่านิสัยนะคะ
มันเป็นที่นิสัยของตัวบุคคลมากกว่า

เชื่อนะว่าคนที่ทำให้ลูกแม่ตายเนี่ย
เขาคงมีพ่อแม่คอยสั่งสอนให้เป็นคนดีนั่นแหละ
แต่เจ้าตัวเองนั่นน่ะที่ไม่รักดี

แม่ขอฝากไปถึงคนที่ทำให้ลูกแม่ต้องตายเนาะถ้าแน่จริงอะไม่ไปฆ่า

อาจารย์ ฉันจะกราบด้วยว่ามึงนี่เก่งเพราะมึงนี่เก่ง
คุณแม่บอกว่าครูเจี๊ยบเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวที่คอยดูแลทั้งพ่อแม่
คอยส่งเสียหลานให้เรียนหนังสือ
แต่เมื่อวันนี้ไม่มีเจี๊ยบแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่จะเป็นเสาหลักให้กับหลานเอง ครับ
คุยกับคุณอาพรพานิชพัฒน์พยาบาลวิชาชีพชำนาญการแผนกจิตเวช
โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชนะคะก็บอกว่า
ช่วงเช้ามืด วันนี้ค่ะตีสี่ สะดุ้งตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำ
เขาบอกเขาได้ยินเสียงกระซิบบอกว่าให้ดูแลพ่อกับแม่ครูเจี๊ยบหน่อย
บอกว่าถ้าอยากให้ไปดูแลให้ไปบอกหัวหน้างานเธอด้วย
แล้วช่วงบ่ายหัวหน้างานก็มาบอกให้ไปดูพ่อกับแม่คุณเจี๊ยบจริง
ให้ไปประเมินสภาพจิตใจว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เพราะแม่ครูเจี๊ยบเนี่ยเคยมีประวัติเป็นโรคซึมเศร้าก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ
เราไม่ได้ดูแลตรงนี้ก็ถ้าอยากให้เรามาก็ไปบอกหัวหน้าตึกเราสิอะไรอย่างนี้
เราก็ตั้งแต่เช้าก็ไม่มีใครพูดอะไรกับเราเน
เพราะเรามีคนไข้เยอะ วันนี้มีคนไข้เอดเยอะ ก็ดูแลเยอะอยู่ค่ะ ก็พอช่วงบ่ายโมงพอดี
เคลียร์คนไข้เสร็จจะกลับไปฉีดยากินข้าวที่บ้าน ก็หัวหน้าตึกเขาก็ไปบอกว่า

เราเฮ้ยเป็นงั้นจริงเหรอ ใช่ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
แต่ว่าถ้าตามหลักความเชื่อของครูเจี๊ยบที่นับถือศาสนาคริสต์เนี่ย
มันจะไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดแล้ว อืม

เขาก็บอกว่าป้าเจี๊ยบเนี่ยส่งเสียเขาจนเรียน
เพราะเขายังเรียนไม่จบเลยตอนนี้เขาอายุสิบแปดปี

เขาก็จะพยายามเรียนหนังสือให้จบ
แล้วก็จะมาดูแลครอบครัวแทนป้าเจี๊ยบ

ผมอยากถามนะคนที่ทำเนี่ย
ผมอยากรู้ว่าณวินาทีนั้นน่ะ

ถ้าคุณคิดอยู่แล้วคุณอยากจะตีกันอะอ่า
ทำไมไม่เลือกสถานที่ซะหน่อยล่ะ

โดยที่คนอื่นเขาไม่ต้องมานั่งโดนลูกหลงอะไรแบบนี้

ผมไม่อยากอภัยให้กับคนที่ทำป้าเจี๊ยบเลย

คือทุกคนก็ไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก

มันซ้ำไปซ้ำมาตลอดเลยค่ะ

ซึ่งเคยเป็นอดีตรองผู้บัญชาการวนครบาน

ไล่ตีไล่ฟันกันตั้งแต่ ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนจนถึงปัจจุบัน

รองแต้มบอก ครูหรือว่าอาจารย์ของสถาบันอาชีวะเนี่ย
ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้นะ

ปฏิเสธไม่ได้นะ จะบอกว่ามันเกิดขึ้น
สถาบันนอกโรงเรียนไม่เกี่ยวข้องไม่ได้ใช่ไหมคะ?
คือคุณต้องต้องทำยังไงให้เด็กคุณไม่ต่อยไม่ตีไม่เอาคืนไม่ไปเป็นซ่องโจร ซุ้มมือปืนอะไรกันอะ
เพราะว่าทำไมมหาวิทยาลัยเขาไม่ตีกัน
เขาไม่ต่อยกันไม่ไล่แทงกันไม่ไล่อะไรกัน

อันนี้คือคำถามที่ทำให้ครูกับอาจารย์ของสถาบันอาชีวะที่รองแต้มบอกนะ
บอกจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้พอเกิดเหตุอย่างนี้จะอยู่เฉยจะนิ่งเฉยไม่ได้
อันนี้ถือเป็นความรับผิดชอบในการอบรมดูแลสั่งสอนเด็กแล้ว
ถูกต้องมันต้องไปดูที่ที่ต้นทางด้วยไงใช่ไหม

อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ

แล้วเรื่องครูเจี๊ยบนี่ยังไม่ทันข้ามวันข้ามคืนเท่าไหร่เลยนะฮะ